ต้องบอกว่าเขาเนี่ยผันตัวจากการที่ว่า
เคยเปิดร้านขายชาบูบุฟเฟ่นะ
แล้วจู่เจอพิษโควิด
ก็เลยผันตัวมาขายปลาหมึกย่าง
จนยอดขายเนี่ยกลับมาปังได้เหมือนเดิม

บริเวณหน้าร้านชาบูแฟนชาย
ชื่อดังแห่งหนึ่งที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี ร้านแห่งนี้เนี่ย อ๋อราชบุรี
เจ้าของร้านเนี่ยเขาผันตัวมาขายปลาหมึกย่างน้ำจิ้มรสเด็ด
กับก๋วยจับยวนแล้วก็ข้าวคลุกกะปิบอกเลยเขาใช้ชื่อว่า
ครัวคุณปักนะคะเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดสิบเก้าเนี่ยร้านชาบู

น่าทานน่าทาน น่าทานมากนะคะเจ้าของร้านชื่อว่าคุณ
ถิรัตนาเดชาดิตนะคะเขาบอกว่าตั้งแต่ที่ราชบุรีเนี่ย
ประกาศว่าให้เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดจากสถานการณ์โควิดสิบเก้า
ก็ทำให้ร้านชาบูเขาต้องปิดตัวลงไปและตัวเขารวมถึงลูกน้อง
ก็ขาดรายได้ใช่ไหมคะเขาก็เลยเอ้า
งัดฝีมือการทำกับข้าวต่างนานาออกมาเลย
เพื่อที่จะว่าปรับแผนการเอาตัวรอดจากสถานการณ์แบบนี้นะ
แล้วก็ดูแลลูกน้องได้ด้วยนะคะ น่าทานมากจริง หมึกย่างด้วย
คือเขามาขายก๋วยจับยวนแบบร้อนนะกับปลาหมึกย่างแบบนี้
รวมถึงยังมีเมื่อกี้มีอาหารเมนูอื่นอีกด้วยนะคะเพราะว่า
เขามีสูตรการทำอาหารแบบนี้มาจากครอบครัวของเขาเองค่ะ
หมึกย่างที่ขายเขาจะเน้นเลยความสดใหม่ใช้น้ำจิ้มรสเด็ดสูตรโบราณ
ทำจากพริกและมะนาวสดเสิร์ฟให้ลูกค้าอันนี้คือก๋วยจับยวนค่ะ
ก๋วยจับยวนแบบเป็นเส้นสดเครื่องแน่นกลมกล่อมคือก๋วยจับยวนเนี่ยมันจะเด็ดที่น้ำซุปถูกไหม
น้ำซุปของเขานี่กลมกล่อมมากนะคะและถ้าหากว่าใครอยากจะทานข้าวคลุกกะปิ
มีไหมเขาก็มีผัดกันแบบใหม่สดต่อวันเลยอะคุณ
แล้วเมนูอาหารทุกจานนะเขาขายที่ราคาห้าสิบบาทเท่านั้น
ห้าสิบบาทเท่านั้นคุณดูหมึกย่างดิ หนวดหนวดหนวดมาแล้วหนวด ชิ้นโต
ในทะเลไม่มีมีดโกนนะเนี่ยปลาหมึกหนวดยาว เฮ้ยมันหนวดปลาหมึกมันยาวอยู่แล้ว
ใครสนใจอยากจะไปชิมนะคะติดต่อไปเลยเราขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไปให้แล้วนะคะ
ครัวคุณปักราชบุรี ผมว่าหลายๆคนต้องปรับนะ
ทันกับยุคโควิดสิบเก้าแบบนี้